ขายที่ได้เกือบล้านได้ตังค์มาเสร็จแล้วปั๊บแบ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเอาไปฝากธนาคารอีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้ที่บ้าน
เป็นปึ๊งเลยนะตังค์ใส่ตู้เสื้อผ้าไว้
แต่ตังค์เหล่านี้มันกลายเป็นขี้เท่าหมดแล้ว

ไหม้บ้านแล้วไหม้ตรงตู้เสื้อผ้าที่เก็บตังค์ไว้อะ

ครึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทนี่ขนาดแบ่งนะ
แบ่งฝากฝากธนาคารไว้ส่วนหนึ่งแล้ว

ใครจะคิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
จะทำยังไงต่อไปดีล่ะคะคุณป้า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสองทุ่มค่ะ
ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ดทับหนึ่งนะ

เพราะว่าตอนนั้นป้าเจ้าของบ้านเองเนี่ย

พยายามจะช่วยกันดับไฟค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยคือคุณป้าลำเจียกอายุหกสิบสี่ปีนะ
แล้วป้าแกอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ไปดูจุดที่ไฟไหม้ไหม้ตู้เสื้อผ้า
มันมีตู้เสื้อผ้าสองตู้ค่ะ
ไฟไหม้ตู้นึงเป็นอลูมิเนียม

เหลือเท่านี้เหรอ โอ้นี่มันเงินเป็นปึกเลยโอ้ ใช่
ตายเป็นลมผมเป็นลมแทนป้าแล้วเนี่ย
แล้วคือดูตอนหยิบออกมาสิมันกรอบไปหมดแล้วอะ

แลกกับธนาคารมันยังได้อยู่ไหม

มันเกรียมแล้วก็กรอบหมดเลยค่ะ
อันนี้มีธนบัตรโดนไฟไหม้สองปึกอยู่ในตู้นี้นะ

ส่วนตู้ไม้ตู้ไม้เนี่ยโอ้โหเหลือเป็นซากจริงคุณผู้ชม
คุยกับป้าป้านะร้องไห้ไปด้วยแล้วก็คุยซากธนบัตรอยู่อะค่ะ
ครับ คือป้าบอกแบบนี้ ป้าไปกินข้าวบ้านน้อง
แล้วมีคนตะโกนบอกป้าลำเจียกไฟไหม้ รีบวิ่งมาดูแล้ว
ป้าแกก็รีบวิ่งกลับบ้านเลยค่ะพอมาดูที่บ้านเห็นไฟไหม้แล้ว

เงินเอาฝากธนาคารไว้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมอีกห้าแสนเอามาเก็บไว้ในบ้าน
แล้วพี่เบิร์ตคิดดูสิ ส่วนหนึ่งอะสองแสนนะใส่ไว้ในตู้อลูมิเนียม
อีกสามแสนใส่ในตู้ไม้แกะสลัก
แล้วกลายเป็นว่าสามแสนนั้นมันไม่เหลือในตู้ไม้แกะสลักมันโดนไหม้ไปหมด
แต่ตู้อลูมิเนียมเนี่ยคืออันเนี้ยที่เอามาใส่ถุงแกงเนี่ยค่ะคืออยู่ในตู้อลูมิเนียมอีกประมาณสองแสน
ไม่รู้ว่าจะไปแลกได้ยังไงนะจะไปแลกได้เท่าไหร่
แต่คือนักข่าวของเราไปคุยเขาบอกว่าคุณป้าแกบอกด้วยนะสร้อยสองบาทก็หายไปด้วยกับไฟ
แต่ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบดูเจอนะเจอสร้อยทอง
ที่โดนไฟไหม้ไม่ได้เสียหายมากนักก็เอามาคืนให้กับคุณป้า
แล้วเดี๋ยวต้องบอกป้าเดี๋ยวป้าเอาแบงค์พวกนี้ไปให้ธนาคารดูนะ
เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบที่บ้านไม่มีสิ่งผิดปกติอะไร
ไม่เห็นจุดที่เป็นต้นเพลิงนะเพราะว่า
หิ้งพระอยู่ไกลจากจุดที่เกิดไฟไหม้
แล้วอย่างหนึ่งพอไปดูเอ๊ะอะไรมันจะเป็นวัสดุที่มันเป็นเชื้อเพลิงได้ก็ไม่เจอค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อว่า
ไฟมันไหม้ตรงตู้เสื้อผ้าที่บ้านป้าเนี่ยได้ยังไงนะคะ